กลับมาเบรกนี้ค่ะมาดูนางเอกหน้าสวยอย่างโบเมลดากันบ้างดีกว่านะคะที่กำลังจะเป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอเลยนะคะ
รักไม่เป็นภาษาและเห็นแววมาว่าเรื่องนี้ก็มีลุ้นอยู่เหมือนกันนะด้วยเนื้อเรื่องด้วยอะไรต่างเนี่ย
อาจจะเป็นนางเอกร้อยล้านคนต่อมาก็ได้นะจ๊ะ กับบทบาทของเขาค่ะเป็นแบบสาวแบบน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกับฝรั่งตาน้ำข้าวด้วยนะคะ
รวมไปถึงข่าวนี้ค่ะนักแสดงรุ่นพี่อย่างปุ๊กลุ๊กแล้วก็ขวัญอุสามณีเนี่ยชิ่งช่องเจ็ดสีไปแล้ว
ไม่รู้ว่าตัวโบเมลดาเองอยากจะหวั่นไหวไหลไปตามกระแสหรือเปล่า
รวมไปถึงพระเอกวิกเดียวกันอย่างโดนัทตอนนี้ยังหวานกันอยู่หรือเปล่า
ไปฟังทั้งหมดเลยจากโบเมลดาค่ะ
หนูยังไม่อยากคิดเรื่องนั้นค่ะแค่ให้คุณผู้ชมเข้าไปดูแล้วรู้สึกว่าแบบ
หนังเรื่องนี้ดูแล้วก็มีความสุขจังอย่างนี้อยากให้คุณผู้ชมคิดอย่างนี้มากกว่า
ถามสัญญาหน่อยช่วงนี้มันจะมีคนเข้าออก
ของเยอะโบเป็นไงบ้างเอ่ย ยังอยู่ช่องเจ็ดอยู่ค่ะยังไม่ไปไหนยังอยู่ค่ะ
บ้านนี้ค่ะคือบ้านโบนะคะหายไปนานนะจ๊ะแต่ก็กลับมาแล้ว
มีทั้งละครมีทั้งหนังก็อยากให้ติดตามทั้งสองช่องทางเลย

ฝากก็ได้ค่ะฝากก็ได้ค่ะโดนัท

โดนัทเป็นเพื่อนสนิทนะคะ แต่ว่าฝรั่งตาน้ำข้าวในในภาพยนตร์เนี่ยไม่รู้จะจิ้นกันได้หรือเปล่านะคะก็ต้องรอดูต่อไปกับการบอกรักแบบไม่